ตอนนี้เนี่ยนะในโลกโซเชียลมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่มีน้องผู้ชายคนหนึ่ง
โดนเพื่อนสามคนมีทั้งผู้ชายผู้หญิงรุมทำร้ายปางตาย
เอาไม้ตีสลบแล้วยังกระทืบจนสะบักสะบอม
แล้วผู้หญิงเนี่ยเอามีดไปกรีดขาเขาเป็นรอยแผลต้องสี่แผลคุณผู้ชม
แล้วก็มีการถ่ายคลิปนี้ลงไว้ในโลกโซเชียล
ล่าสุดพ่อเอาเรื่องราวออกมาร้องกันจอมพลังช่วยหน่อยเถอะ
เพราะคดีไม่คืบหน้าไปดูคลิปที่เกิดเหตุการณ์กันก่อนครับ
กรีดเยอะๆไปเลย ถ่ายคลิป
หัว ถ่ายคลิปเหรอ เอาเด้เอาเด้เอาตายเด้เอาเด้เอาเด้เอาเด้ พอแล้วเต้
พอ เอาดิ ขอเจอรอบนอกนะ เดี๋ยวขอเจอรอบนอก
ขอเจอรอบนอกนี่นี่
ดูนะ อยากตายเปล่า อยากตายเปล่าไป นี่ยังมีการถามอีกอยาก
ตายเปล่าแล้วดูเอามีดไปกรีดขา

วมไปหมดเลยอะโดนทำร้ายเอาไม้
ตีฮะสามรุ่มหนึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสล

คนเจ็บก็ร้องร้องจนแทบจะไม่มีเสียง

คนอย่างนี้นะรุนแรงเหลือเกินนะครับ

ในส่วนของคุณพ่อเขาเอง
ออกเอาเรื่องราวมาร้องกับ
คุณกันจอมพลังคุณพ่อชื่อว่าอนุชานะครับ

คือแชมป์อายุยี่สิบสองแล้วนะฮะคือผมอยากจะ

คดีนี้คุณพ่อเล่าแบบนี้นะคือลูก

นิวนะเป็นผู้หญิงคือผู้หญิงชื่อ

เป็นแฟนกันแล้วเขาคบกันเขา

แชมป์นะฮะทีนี้มารู้จักกันไม่
กี่เดือนแต่เต้กับนิวเนี่ยมากินมา
นอนอยู่ที่บ้านของแชมป์ที่บ้านพัก
รถไฟซึ่งพ่อเขาไม่ได้อยู่ให้ลูกชาย

สี่ห้าทุ่มนะฮะเต้กับ

มวยให้มารุมทำร้ายแชมป์

ฟาดฟาดจนหน้าเละพอสลบปุ๊บ

สองข้างส่วนผู้หญิงที่ชื่อนิ้วเนี่ยเอามีดไปกรีดขาจน
เป็นแผลสี่แผลลึกมากสลบแล้ว
ก็ยังทุบก็ยังตีก็ยังกระทืบ
อยู่แบบนั้นแล้วก็มีการเอา

เย้ยอะโอ้โหนี่ฮะใจคอ

ต่อคือลูกเนี่ยไปยืมรถจาก
กรยานยนต์ของนิวมาก็คือ
แฟนของเต้เอาไปขี่แล้วล้ม

เสียหายหนึ่งหมื่นบาทแต่แชมป์เนี่ยบอกว่า
ขอผ่อนได้ไหมไม่มีเงินก็ทำให้เต้กับ

คนเดียวคือเต้คำถามคือ

นิวที่เป็นแฟนของเต้เนี่ยทำไมถึงไม่

ว่าเดี๋ยวอีกสักสัปดาห์หนึ่งเดี๋ยวมีความคืบหน้า

คือตายแล้วนะพ่อบอกว่าคือ
ตอนนี้ลูกผมเท่ากับนอนรอความ
ตายอยู่นะ ฟังเสียงคุณพ่อเลยครับ
ที่ผมคิดว่าเด็ก
สองคนนี้เขาอาจจะสู้ไม่ไหวครับ

นี่มา เขามาสองรอบ ใช่ครับ คุณพ่อเชื่อไหมว่าที่ลูกเราโดนปาดนี่เพราะแค่เรื่องมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวอะครับ ใช่ครับ
มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวครับ ไอ้เรื่องที่

อันนี้เป็นไปไม่ได้แน่นอน ที่เขา

กูเหรออะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ

พ่อว่ามีปัญหาเรื่องอื่นด้วยครับ ไม่มี ก็เล่นเหมือนกันผม

คิดว่าไงบ้าง ก็อยากให้ให้

ผมคิดว่าเด็กไม่น่าจะจะ
จะพ้นนะฮะ ทีนี้คุณผู้ชม

ของยาเสพติดหรือเปล่าถึงได้มามั่วสุมกัน

กันปางตายอะไรขนาดนี้นะครับ

ขณะที่พันธุ์ตำรวจโทปฏิพลสับ

สนมักกษันเองก็บอกว่าตอนนี้ขอสาร
ออกหมายจับไปแล้วคือเต้ในข้อหารร่วมกันพยายาม

คือในส่วนของนิวกับบิว